พรุ่งนี้ต้องรอดูแฮชแท็กคำว่าผลประชามติเนี่ย

แต่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวก่อนที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
วันนี้กรรมการประจำหน่วยออกเสียงประชามติต่าง
เขาก็ไปเตรียมอุปกรณ์กันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปจัดเตรียม

เพราะฉะนั้นเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศค่ะ
ที่สำนักงานเขตราชเทวีเนี่ยนะคะมีนายประวิทย์รัตนเพียร
กรรมการกรกตไปร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะคุณสิริญญานิมกุล

ตอนนี้เราตัดภาพให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันก่อนค่ะ

ลงประชามติต่าง เก้าหมื่น กว่าหน่วย

ตอนนี้ก็มีการตรวจดูความพร้อม
นะครับไม่ว่าจะเป็นหีบบัตรนะ
ไม่ว่าจะเป็นหีบบรรจุอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะ
สายรัฐต่างไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งคูหา
แล้วก็ที่สำคัญคือการติดบอร์ดรายชื่อ
ผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงประชามติด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

จุดที่คุณผู้ชมเห็นคือสำนักงานเขตราชเทวี
วันนี้เนี่ยมีนายประวิทย์รัตนเพียรกรรมการกกต.
มาตรวจเยี่ยมมาดูความเรียบร้อยต่าง
หลายๆจุดบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะวันนี้ทางผู้อำนวยการ
หรือว่ากรรมการประจำหน่วยออกเสียง
เตรียมความพร้อมกันหลายจุดนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการนะคะ

นอกจากนี้ทางตำรวจทหารอะไรก็จะไปดูแลอีก อีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน
คือไปเสริมทัพกันมาให้ความปลอดภัยของเราเต็มที่นะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อม
หลายคนบอกวันนี้จะได้เห็น บัตรลงประชามติไหม
อาจารย์สมใจศรีสุธิยากรบอกว่าได้เห็นพรุ่งนี้เลย

เปิดเผยรูปแบบของบัตรทีเดียวเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเห็นมาบ้างแล้ว
แต่อันนั้นเนี่ยคือยังไม่ใช่ตัวจริง อย่าง เช่นสีที่ใช้ ครับ
อาจารย์สมชัยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครรู้
จะได้รู้พร้อมกันเมื่อคุณเซ็นแล้วก็รับบัตร
แล้วก็ไปลงว่าจะรับหรือว่าไม่รับนั่นเอง

ปีนี้ก็คือจะมีเรื่องของการลงลายนิ้วมือประทับ
ลายนิ้วมือด้วยเพื่อเป็นการยืนยันบุคคล

ที่อาจารย์สมชัยบอกเอกสาร ราชการการตรวจ เยี่ยมการแจกจ่าย
วัสดุอุปกรณ์การออกเสียงประชามติ
การเลือกตั้งหรือกกตค่ะโดยกรรมการประจำหน่วยออกเสียงทุกหน่วย
นะคะจะต้องเดินทางมารับอุปกรณ์ภายในวันนี้

ก่อนที่จะจัดการออกเสียงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
โดยวัสดุอุปกรณ์นะคะจะประกอบด้วยหีบบัตรออกเสียง
บัตรออกเสียงคูหาบัตรออกเสียงนะคะ
แล้วก็คูหาบัญชีผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
รวมถึงอุปกรณ์สำนักงานอื่นค่ะ

โดยบัตรออกเสียงที่หน่วยออกเสียงจะได้รับนะคะ
มีจำนวนตามผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในแต่ละหน่วยออกเสียงนั้นๆค่ะ
ขณะที่หีบบัตรในหน่วยออกเสียงในเขตราชเทวีนี้นะคะ

เนื่องจากหีบกระดาษที่เคยใช้อยู่นะคะ

ขณะเดียวกันนะคะยังไม่ได้รับการจัดสรรหีบบัตรเลือกตั้งแบบใหม่นะคะ
ที่ทำจากพลาสติกค่ะ
ทำให้นะคะสำนักงานเขตราชเทวีค่ะ
ต้องแก้ปัญหาด้วยการนำ หีบเหล็กแบบเก่ามาใช้ก่อนค่ะ
สำหรับในเขตราชเทวีนะคะ
มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะ
จำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนค่ะ
มีหน่วยออกเสียง แปดสิบหก หน่วย
โดยก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีได้กล่าวรายงานกับนายประวิตรรัตนเพียรค่ะ
ว่าความพร้อมในการจัดออกเสียงประชามติของเขตราชเทวีนะคะ มีความพร้อมอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะได้รณรงค์ค่ะให้ประชาชนในเขตราชเทวีมาใช้สิทธิ์ออกเสียงให้มากที่สุดค่ะ
ให้เป็นไปตามเป้าที่กกตวางไว้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะนายประวิตรยืนยันถึงความพร้อมของกกต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ในการจัดเตรียมสถานที่การแจกจ่ายอุปกรณ์และบุคลากรค่ะพร้อมกันนี้ค่ะยังกล่าวขอบคุณหน่วยราชการ นะคะ
ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับกรรมการการเลือกตั้ง
และกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกว่า หนึ่งล้านคนค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะ ยอมรับค่ะว่ามีปัญหาอุปสรรคในการที่จะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะว่า
สภาพดินฟ้าอากาศในวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นอย่างไรค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะไทยรัฐทีวีค่ะได้สอบถามนายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งค่ะ
ถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตกันถึงจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติค่ะว่า
หากมีผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงน้อยกว่า ครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งมีจำนวนกว่า ห้าสิบ ล้านคนค่ะ จะถือว่าผลการ ออกเสียงประชามติเป็นของคนส่วนน้อยหรือไม่ค่ะ
โดยนายสมชัยยืนยันค่ะว่ากรณีนี้นะคะไม่มีปัญหาค่ะเพราะตามกฎหมายให้ยึดจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ลงประชามติ
และให้ยึดมติของเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์เท่านั้นค่ะ
อีกทั้งกฎหมายนะคะยังไม่ได้บอกค่ะว่าจะต้องมา ใช้สิทธิ์เกินร้อยละ
พร้อมกันนี้นะคะขอเชิญชวนให้คนไทยมาใช้สิทธิ์กันให้ถล่มทลายค่ะ
เพื่อให้ได้เสียงของคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศอย่างแท้จริงค่ะ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศการเตรียมความพร้อมของเขตราชเทวี
ในการจัดการออกเสียงประชามติในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณนะนี่บรรยากาศการเตรียมความพร้อมเท่านั้น
เป็นการเริ่มต้นที่เรารายงานข่าวเรื่องของการลงเสียงประชามติ
แต่ว่าพรุ่งนี้เข้มข้นในการรายงานข่าวแน่นะครับ
ตามไทยรัฐทีวีได้ตั้งแต่บ่ายสามโมงตรงนะคะ
ก็จะมีบรรยากาศจากหลายจุดค่ะ